ค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าผีน้อยแรงงานไทยที่ไปทำงานแบบผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้กลับมา
บางคนก็หนีบางคนก็ไม่กักตัวไปเที่ยวทะเลบ้างไปกินอาหารบ้างเนี่ยนะคะ
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้น่าเป็นตัวอย่างมากเลยค่ะ
กลับมาจากเกาหลีใต้เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
บอกว่าจัดบ้านไว้ให้หน่อยหลังนึงเดี๋ยวลูกเนี่ยจะแยกไปอยู่คนเดียวเลยสิบสี่วัน
และให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อม
เขาบอกแบบนี้เขาจะอยู่คนเดียวน่าชื่นชมมากเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้ข่าวแบบนี้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ค่ะเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้
ซึ่งถือว่าเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง
เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เธอมีการเตรียมความพร้อม
ตั้งแต่ก่อนการเดินทางเลยโทรมาหาที่บ้านบอก
ทางบ้านคุณพ่อคุณแม่จัดบ้านไว้ให้หน่อยอีกหลังนึง
หนูจะกักตัวเองอยู่ในบ้านนี้สิบสี่วัน
อุปกรณ์พร้อมเครื่องใช้อาหารเพียงพอ
สำหรับการกักตัวเองสิบสี่วัน
อกจากนี้มีอุปกรณ์ป้องกันการแพร่เชื้อ

อยู่ในบ้านก็สวมตลอดแอลกอฮอลล้างมือ
ทำความสะอาดป้องกันเชื้อโรคเธอก็เตรียมเอาไว้
ซึ่งเธอขอความเห็นใจจากคนรอบข้าง

ว่าถ้าสมมุติผ่านสิบสี่วันไปแล้ว
เธอไปตรวจโรคอีกหนึ่งครั้ง
ไม่เป็นอะไรขอความเห็นใจ
ปฏิบัติเธอให้เป็นเหมือนคนปกติได้ไหม
คือคนที่เขาทำดีเขาไม่อยากโดนรังเกียจจากสังคม
ถ้าเขาไม่เป็นก็ต้องให้เขาเหมือนคนปกติทั่วไป
แต่คนที่ไม่กักตัวก็ต้องกักตัวนะ